เอาคุณผู้ชมคะยังจำเรื่องของ
รุ๊ดที่เขาถึงขั้นจะเรียกกันว่าเหมือนจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องอารมณ์รุนแรง

ว่าเหมือนจะเป็นคนที่

งทำร้ายหญิงสาวคนนึงนะคะจน
ยชีวิตแล้วหลังจากนั้นตำรวจ

ซึ่งตอนนั้นไปเกิดเหตุที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งที่ซอยจรรย์สนิทวงที่กรุงเทพฯ

ทีนี้ตำรวจก็มีการไปจับตัวมาก็ไปขออำนาจศาสตร์ฝากขันที่ศาลอายาตลิงชัน

ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า

ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า

ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า

ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า

ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า

ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า

ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า

ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า

ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า

ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า

ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า

ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า

ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า
ท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่าท่านรอห์นุทินที่บอกว่า